วันนี้มีข่าวดีมาบอกเพราะว่าสื่อต่างประเทศค่ะ จัดอันดับประเทศไทยอยู่ใน
อันดับที่ ยี่สิบเอ็ด ประเทศที่ดีที่สุดในโลกจาก หกสิบ ประเทศทั่วโลก
ค่ะว่านิตยสาร ยู เอส.
อันดับ หกสิบ ประเทศที่ดีที่สุดในโลกประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า โดยไทยเราเนี่ยแหละค่ะอยู่ในอันดับที่ ยี่สิบเอ็ด ซึ่งก็ มีเยอรมนี แคนาดา สหราชอาณาจักรสหรัฐอเมริกา แล้วก็สวีเดนโอ้โ ฮ ค่ะ
ครองอันดับที่ หนึ่งถึงห้า ตามลำดับนะคะ
ส่วนกลุ่มประเทศอาเซียนพบว่าสิงคโปร์อยู่ในอันดับที่ สิบห้า

มีมาเลเซียอันดับที่ ยี่สิบแปด เวียดนามอันดับที่ สามสิบสอง
ฟิลิปปินส์อันดับที่ สามสิบสาม แล้วก็อินโดนีเซียอยู่ที่อันดับที่ สี่สิบสอง นั่นเองค่ะ
พอมาดูถึงรายละเอียดที่แบ่งเป็นหมวดย่อยจากคะแนนเต็มสิบเนี่ยนะคะ
พบว่าในส่วนของทัศนียภาพประเทศไทย
ปัจจัยต่างที่เอามาใช้คิดคะแนนนะ
ส่วนของทัศนียภาพเนี่ยเราได้ไป เก้า คะแนนเต็ม สิบ เลย
โอ้โหแต่จริงอันนี้ต้องยอมรับนะคุณ

แล้วก็นี่เลยอาหารยอดเยี่ยมไทยได้ไป แปดจุดสี่ คะแนน
ต้มยำกุ้งไง ถูกต้องผัดไทยอีก
ส่วนความเป็นมิตรนะคะได้ แปดจุดหนึ่ง คะแนน

ใช่ไหมคะเป็นมิตรใครมาเราก็ยิ้มรับเลย
เคยถามคนต่างชาตินะทั้งฝรั่งทั้งคนญี่ปุ่น
เคยถามเหมือนกันว่าทำไมยูชอบเมืองไทยจังเลยมาบ่อยจังเลย

ยิ้มดีเป็น กันเองเป็นเพื่อน เป็นมิตร แต่เดี๋ยวนี้ต้องยอมรับว่าใน
ในเมืองก็ยิ้มน้อยลงนะ แต่ถ้าเราขยันยิ้มกันนะ

ใช่ค่ะแล้วก็ถึงเราจะยิ้มน้อยแต่ก็ถือว่ายังเยอะกว่าประเทศอื่น
ส่วนในเรื่องของการประจนภัยนะคะก็ได้ไป เจ็ดจุดหก คะแนน
ก็ถือว่าเป็นประเทศที่เหมาะสมกับการท่องเที่ยวมากที่สุดในเอเชียด้วยโอ้โห ปรบมือให้ ทำไมคะ โอ้ทำไมคะแนนการประจน ภัยเยอะรู้ไหมฮะ แค่ขับรถในกรุงเทพก็ประจน ภัยแล้วฮะ ฝรั่งเขารู้สึกอย่างนั้น โอ้ยยูโอทำไมเลี้ยวกันอย่างนี้ Adventure มาก คุณดิฉันเคยเจอฝรั่งที่อยู่เมือง
จนเรียกว่าคุ้นเคยกับการผจญภัยแล้ว
ขี่มอเตอร์ไซค์สวนเลนก็มีมาแล้วนะคะ

เอาเป็นว่ามาถึงแล้วก็ขับขี่กันให้ถูกการจราจรกันด้วย

เอาล่ะ นอกจากนี้ค่ะไทยเองยังถูกจัดเป็นประเทศที่ดีที่สุดในโลกนะ
สำหรับการเริ่มต้นธุรกิจด้วย
และเป็นประเทศที่เหมาะแก่การลงทุนมากที่สุดเป็นอันดับหกด้วย
นี่อยากจะเป่าประกาศให้ทั่วโลกรู้จังเลยว่ามาลงทุนที่บ้านเรากันเถอะ
โดยข้อมูลการจัดอันดับในครั้งนี้ก็ถือเป็นกระจกสะท้อนให้รัฐบาลได้ทราบถึงจุดแข็งแล้วก็จุดอ่อนของประเทศ
เพื่อนำไปใช้เป็นข้อมูลในการพัฒนาประเทศอีกทางหนึ่งนั่นเองค่ะ
อ่ายินดีนะฮะกับประเทศ ของเรานะครับดีใจ